วันนี้ดาราสาวพิธีกรสาวชื่อดังคุณแพทย์นับประพา
โพสต์แจ้งล่าสุด สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานี่เอง
บอกว่าเธอติดโควิดสิบเก้านะครับ
แล้วก็โพสต์แจ้งเกี่ยวกับไทม์ไลน์เอาไว้ด้วย
นี่ฮะคุณแพทย์นับประพานะครับโพสต์เอาไว้นะครับ
บอกว่าไปตรวจมาเนี่ยพบว่าติดโควิดสิบเก้า
ไทม์ไลน์ต่างเนี่ยหลักก็คือเดินทางไปทำงานนะฮะ
แล้วก็อยู่ที่บ้าน งานส่วนใหญ่ก็คืองานพิธีกรนะครับ
คุณแพทย์ไล่เลียงทำลายตั้งแต่ สิบสาม กรกฎาคม
ถึงวันนี้นะฮะที่มีผลว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย
นอกจากไปทำงานพิธีกรตามรายการ
ในสถานีโทรทัศน์ต่างเนี่ย ก็จะมีสิบสี่กรกฎาคม
ที่ไปมอบของบริจาคให้กับชุมชนวัดพระยากรัย
ไทม์ไลน์บอกว่าสิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยไปตรวจสวอปเพื่อหาเชื้อ
คือวันนั้นไม่ติดเชื้อนะฮะตรวจตอนประมาณสิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
แล้วไปถ่ายรายการแถวพระรามเก้าจบรายการเนี่ย
กรกฎาคมได้รับแจ้งจากแล็บนะครับบอกว่าติดเชื้อ
ตอนสิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งตอนนั้นเนี่ย
เป็นช่วงที่มาจัดรายการทางสถานีโทรทัศน์ต่างไปเรียบร้อยแล้ว
เจ้าตัวก็นอกจากโพสต์เรื่องของไทม์ไลน์แล้วก็ติดแฮชแท็ก
ขอโทษทุกคนเอาไว้นะครับแล้วก็ทุกงานด้วยที่ไปออกรายการ
เพราะเพิ่งทราบผลจริงนะฮะนี่ฮะคุณแพทย์ก็บอกว่าพบเชื้อ
ทีนี้ทุกคนก็เป็นห่วงเรื่องของลูกชาย ใช่ครับ ค่ะน้องเรสซิ่งนะคะ
คือน้องเลสซิ่งเนี่ยตอนนี้ก็ไปตรวจนะฮะ
แต่กำลังรอผลอยู่นะครับท่านผู้ชมครับกำลังรอผลอยู่
คุณแพทย์นับประพาเราถามไปเนี่ยล่าสุดคุณแพทย์บอกว่า
คือผลที่เจอเชื้อเนี่ยเจอเชื้อน้อยมาก
ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปติดมาจากช่วงไหนเวลาไหนอะไรยังไง
คุณแพทย์เองไปฉีดซีโนแวคมาแล้วสองเข็ม นะฮะ ใช่ค่ะ
จะตรวจซ้ำไหมหรือว่าจะยังไงเพราะว่าหลายคนเนี่ย
ไปตรวจซ้ำก็ไม่ไม่ติดเชื้อก็มี ใช่มันมีลักษณะของผลการตรวจคลาดเคลื่อน
อยู่หลายกรณีอะค่ะพี่สมรักค่ะคุณแต้วใช่ไหมฮะ
แต่คุณแพทย์บอกว่าเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยขอเอาอย่างนี้ก่อน
ตอนนี้กำลังติดต่อประสานเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาเรื่องเตียงรักษาอะไรพวกนี้ก่อน
แล้วถ้าได้จุดรักษาแล้วมีการตรวจซ้ำเนี่ย
เดี๋ยวคงจะได้ทราบผลกันอีกครั้งหนึ่งว่าตกลงแล้วก็ติดจริงนั่นแหละ

เดี๋ยวรอความคืบหน้าจากคุณแพทย์นับประพาอีกทีนึงนะคะ